ส่วนช่วงนี้นะครับไปตรวจสอบบรรยากาศสดกันที่จังหวัดเพชรชบุรีกันบ้างดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้หลังจากที่เมื่อคืนฝนตกลงมาต่อเนื่อง
แล้วก็ทำให้น้ำในแม่น้ำเพชรมีระดับที่เพิ่มสูงขึ้น
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
ทำให้มีผลกระทบต่อพื้นที่ในเขตเศรษฐกิจของเทศบาลเมืองเพชรแล้ว
มีน้ำท่วมประมาณสามสิบเซนติเมตรนะครับ
ติดตามรายงานสดได้จากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดเพชรชบุรีครับเชิญครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่บริเวณสี่แยกต้นมะม่วงนะครับ
ซึ่งเป็นบริเวณเส้นทางสัญจรหลักของประชาชนในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ที่จะใช้สัญจรไปมาบริเวณในตัวเมืองเพชรบุรีหรือว่าเป็นเส้นทางที่มุ่งออกสู่ถนนเพชรเกษมนะครับ
แล้วก็ด้านหลังผมนี้นะครับคือบริเวณสี่แยกซึ่งทางฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะครับ
จะเป็นมุ่งหน้าไปสู่ในตัวเมืองเพชรบุรีนะครับแล้วก็ด้านหลังฝั่งนู้นนะครับ
ก็จะเป็นทางที่ไปสู่สะพานอุรุพงศ์นะครับแล้วก็จะมุ่งหน้าไปยังถนนเพชรเกษมนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาดูในพื้นที่บริเวณชุมชนต้นมะม่วงนะครับซึ่งก็จะเห็นว่าขณะนี้นะครับ
มีน้ำท่วมเข้าเต็มทุกพื้นที่แล้วนะครับโดยพบว่าขณะนี้นะครับ
ระดับน้ำอยู่ประมาณหกสิบเซนติเมตรแล้วก็จะลึกเรื่อยๆนะครับ
เพราะว่าในชุมชนนั้นพื้นที่ก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆนะครับซึ่งชุมชนนี้นะครับ
อยู่ห่างจากแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยประมาณสักไม่ถึงสองร้อยเมตรนะครับ
และนี่นะครับก็จะเป็นบ้านเรือนของประชาชนนะครับ
จะเห็นว่าตอนนี้กำลังเก็บข้าวของนะครับเพื่อที่จะนำหนีน้ำนะครับ
แล้วก็เท่าที่ผมพูดคุยกับชาวบ้านตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
ผมได้ออกไปสำรวจตามเส้นทางต่างนั้นน้ำก็ได้เข้ามาจากทางท่อครับ
โดยมันจะมุดมาทางท่อแล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยนะครับ
ตามที่ กรมชนประธานได้บอกก่อนหน้านี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับคุณป้าท่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นคนในชุมชนนี้นะครับที่เฝ้าระวังน้ำตั้งแต่เมื่อคืน

คุณป้าครับตอนนี้น้ำในบ้านเนี่ยมันท่วมสูงกี่กี่

แค่นี้ค่ะ ข้างในบ้านนะคะ
ในบ้านแค่นี้แล้วแล้วตรงนี้แค่แค่นี้ค่ะ

มันมามันเพิ่มขึ้นเรื่อยหรือว่ามันมัน
เรื่อยเรื่อยขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเลย
แล้วทีนี้เราได้มีการทำปฏิบัติตามคำบอกของเจ้าหน้าที่ไหม
เจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์บอกอย่างทันท่วงทีไหมครับ
บอกช้า บอกช้าไป บอกเร็ว
ไม่ทันได้รู้พอบอกนั่นปุ๊บปั๊บน้ำมาเลย

ดูภายในบ้านหน่อยว่ามันตอนนี้มันอะไรมันเสียหายบ้าง

รถเครื่องเอาออกไม่ได้ อ๋อ
ตอนนี้ก็คืออยู่กันสองคนตายาย

และนี่นะครับก็คือเป็นภาพบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับ
ซึ่งก็จะเห็นว่าบ้านเรือนของประชาชนนั้นเริ่มที่จะได้รับผลกระทบกันบ้างแล้วนะครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มรายงานจากจังหวัดเพชรบุรีครับ
ครับก็ยังคงมีการเตือนกันแล้วให้ประชาชนขนของขึ้นที่สูงนะครับ
แล้วก็มีการเฝ้าระวังระดับน้ำอย่างต่อเนื่อง
เรายังคงต้องติดตามอยู่นะครับสำหรับที่เพชรชบุรีนี้นะครับ
แล้ววันนี้ สิบ นาฬิกาน้ำทะเลจะหนุนด้วยนะคะ
จังหวัดเพชรชบุรีนะคะก็ต้องเตรียมรับมือกันต่อไป
ซึ่งทางจังหวัดเองบอกว่าจะพยายามระบายให้ได้เร็วที่สุดประมาณสาม